ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใดทั้งสิ้น

รับเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤตนะครับ
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวของคุณครับ
และครอบครัวที่จะมากู้วิกฤตในวันนี้นะครับเป็นอุทาหรณ์สอนใจดีให้กับคุณผู้ชม
วันนี้ครับครอบครัวนี้ไม่ว่าจะเกิดด้วยความประมาทก็ดีความรู้เท่าไม่ถึงการก็ดี
แต่ผลของการกระทำนั้นครับเปลี่ยนอนาคตเปลี่ยนชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยเป็นเสาหลักของบ้าน
บัตรนี้ครับผลกระทบนั้นไม่ได้มีแต่เพียงตัวเขาคนเดียว
ส่งผลให้กับคนในครอบครัวอีกหลายชีวิตไปชมภาพเรื่องราวชีวิตพร้อมกันเลยครับ
ชื่อกิติยาภูลสินนะคะ
ชื่อตุ้มอายุ สี่สิบหก ปี
และตอนนี้ครอบครัวตุ้มอยู่ด้วยกันซึ่งมีตุ้ม
ผมชื่อนายครับ อายุ ยี่สิบห้า ปีครับ
ทำงานอยู่รังสิตครับทำเกี่ยวหัวหน้าช่างครับ

ยายชื่อทวินบางแก้วอายุหกสิบ
สามปีแต่ก่อนทำงานก่อสร้างทำไม่ไหวแล้ว
ปวดขาบ้างอะไรมั่งเริ่มเป็นนู่นเป็นนี่แล้วนะเริ่มเป็นความดัน
เบาหวานโรคหัวใจ

ตอนนี้ทำงานอยู่ที่บริษัทเกี่ยวกับโรงพิมพ์
แล้วก็วันอาทิตย์ขายไก่ครับ

แล้วก็มาลำบากช่วงสี่เดือนที่ประสบอุบัติเหตุ

แล้วพอดีวันนั้นน้องไนท์มาบ้านยาย

ปกติพี่ก็จะไม่ค่อยได้ปิด
เพราะมันมีตัวตัดแก๊สอยู่
ก็คือมันคงไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง
แค่ช่วงวูบเดียววูบเดียว
เสี้ยววินาทีเดียวที่ระเบิดขึ้นมา

หลังจากที่ใส่เครื่องช่วยหายใจอะไรเสร็จปุ๊บ

คือว่าที่คิดไว้มันไม่น่าจะขนาดนี้ครับ

เคยมีรถรถกระบะไว้ขายของ

เพื่อเอาเงินมาใช้จ่ายค่าโรงพยาบาล
มันก็ร่อยหล่อไปเรื่อยมันก็หมดอย่างนี้ครับ
ก็เลยตัดสินใจขายรถมารักษาแม่
พอออกจากห้องไอซียูได้ประมาณ สี่ห้า วัน

แม่บอกว่ารู้ไหมว่าขายรถแล้ว
เขาก็เสียใจเพราะว่ารถทำมาหากินของเขา
ออกจากโรงพยาบาลใหม่ๆก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้

ไหนเขาจะดูว่าอันไหนมันจะแหลงอันไหนมันจะอะไรเขาจะคอยมาดู
ผ้าถุงที่จะเปิดเลือดเปิดอะไรแค่ไหนเขาก็เอาไปซักให้แม่ทำได้หมด
ไนท์ก็เป็นเด็กผู้ชายที่รักแม่มากทุกอย่างก็ทำให้หมด
เช้าก่อนไปทำงานแล้วไนท์ก็ต้องเช็ดแผลดูแผลก่อน

บางทีมันก็ไปทำงานไม่ทันบ้างอะไรบ้างส่วนมากจะสายบ่อยครับ
ซึ่งตรงนั้นทำให้ที่ทำงานเริ่มจะเตือนแล้ว
เขาเข้าใจนะว่าที่แม่ป่วยอะไรอย่างเงี้ยแต่งานเขาก็ต้องเดินหน้าต่อไป

ตุ้มก็เครียดนะแล้วค่านู่นค่านี่อะไรอย่างเงี้ยนะมันเยอะแยะไปหมดน่ะ
รู้สึกท้อรู้สึกว่าเพราะเราที่ทำให้นายต้องตกงานสงสารลูกด้วย

ซึ่งแม่ไปไหนไม่ได้เลยต้องอยู่กับเรายี่สิบสี่ชั่วโมง

รู้สึกผิดเพราะเราเป็นภาระของทุกคนเนี่ย
แต่เรารู้ทำให้ทุกคนแย่หมด

เครียดตรงที่ว่าพี่เริ่มต้นอะไรไม่ได้เลย

จากเคยมีและลำบากมากมาก

แต่เงินร้อยสองร้อยสำหรับครอบครัวผม

ไก่เพราะว่ามีคนมาขายเหมือนกันด้วย

ถ้ามีเงินเหลือก็จะซื้อรถกระบะสักคันหนึ่ง

ผมพูดกับแม่ว่า

แล้วนี่ก็คือเรื่องราวของครอบครัวพี่ตุ้มนะครับ
จากจังหวัดกรุงเทพมหานครของเรานะครับ

แต่เพียงชั่วเสี้ยววินาทีเดียวเท่านั้นนะครับ
ทำให้ชีวิตของเขาได้เปลี่ยนไป

ทำให้พี่ตุ้มนั้นคิดว่าตัวเองกำลังเป็นภาระของทางบ้านอยู่

ช่วงเสี้ยววินาทีเดียวเองเนอะ

จะเปิดแก๊สทิ้งไว้เหมือนจะเปิดไว้ทั้งคืนนั่นแหละ
คือเราก็ได้กลิ่นได้กลิ่นว่าได้กลิ่นแก๊สเนี่ยทั้งคืน

จนเช้ามาตื่นเช้ามาก็จะอุ่นกับข้าว
ก็ไม่ได้คิดอะไรเลยเปิดเลย
พอเปิดปุ๊บมันก็แบบเสี้ยวเดียวอะ

คือเขาบอกว่าดังไปดังไกลมาก

โอ้โห ทะลุพังไปเลย
เขาบอกว่าตอนที่พี่ตุ้มโดนจริงแล้วครับตรงนี้คือ

เป็นหลุมลงไปเลยเหรอข้างไหนอะครับพี่?

ปากก็เชิดขึ้นมาปากปากจมูกตรงนี้
แต่ตรงนี้จะเป็นเยอะจะเป็นหลุมเลย
คือถ้า คือแรงอัดของมันที่นั่นเข้าไปใช่ไหม
ใช่เพราะว่าพี่หันข้างเข้าคือกลัวโดนหน้า
ก็เลยหันข้างซ้ายไปรับกับไฟไว้
คือกลัวหน้าจะโดนเยอะก็เลยเอาหน้าหลบไว้
แต่ข้างนี้มันเป็นช่วงที่อยู่กับตรงเตาพอดี
แล้วก็โดนตรงนี้เป็นหลุมเข้าไปแล้วหมอเขาก็แบบเปิดไว้
คือแผลเนี่ยมันผูกพองอยู่แล้วแล้วมันห่อเราไว้อยู่แล้วใช่ไหม
แต่ว่าข้างในเนี่ยมันเหมือนไฟที่ลนเราอยู่ตลอดเวลาความรู้สึก
มันร้อนตลอดเวลามันร้อนมากร้อนจนแบบนอนไม่ได้แต่ก็ต้องนอน
หมอพันผ้าหนาประมาณ เป็นเซนเลยนะพันพันไว้หนามาก
แต่น้ำเหลืองก็ไหลเยิ้มตลอดที่เตียงเปลี่ยนผ้าปูที่นอนทุกวัน
แล้วตอนทำแผลเป็นยังไงครับ ตอนวางแผลตอนทำแผลต้องวางยาสลบเลย
เพราะว่ามันไม่ได้แน่ไหนจะน้ำเหลืองและผ้าก๊อตที่ เขาพันถูกไหมฮะ ใช่ครับ
ดมยาสามที่อยู่โรงพยาบาลเดือนกว่าคือดมยาตลอด
ดมยาจนแบบตามองไม่เห็นแล้ว จำอะไรก็ไม่ได้นะตอนแรก
จริงแล้วพี่ตุ้มใช้บัตรไหมครับตอนที่รักษา
บัตรสามสิบบาทก็ใช้อะไรไม่ได้เพราะว่า
เพราะว่าแผลที่ติดเชื้อเวลาที่แผลไฟไหม้

คือถ้าเข้ากระแสเลือดด้วยแล้วยิ่งอันตรายหนัก

วันละสองพันสามลดให้สามร้อยเหลือสองพัน
แล้วพี่ตุ้มอยู่นานแค่ไหนครับในช่วงนั้น

ค่าห้องนี้นะครับค่าห้องนี้เจ็ดหมื่นบาทต่อเดือน

ไม่รวมค่าใช้จ่ายแต่ละวันไหนจะคนที่ค่ายาด้วย

แล้วก็ส่วนค่ายาที่บอกว่ามันมียาที่ตัวหนึ่งที่หมอบอก
อันนี้ก็คือยาต่างหากที่ต้องใช้รักษา

ถ้าไม่เช่นนั้นตอนนี้หน้าก็ยุบไปหมดเลย

เห็นพี่ตุ้มถามกับแม่เหรอครับว่าแม่มีสตังค์ไหม
คือต้องจ่ายค่าห้องทุกสามวัน
ถามแม่ว่าถ้าเอาตังค์ตรงนี้มาซื้อยาน่ะ

ตอนนั้นแม่มีตังค์อยู่แค่ประมาณ เจ็ดพัน
ถ้าแม่บอกว่า ก็ไม่พออยู่แล้ว
แต่ก็ซื้อไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ซื้อไปก่อนก็เลยตอนแรกสั่งมาแค่หลอดเดียว

เป็นผู้หญิงที่เราเกริ่นไว้ต้นรายการว่า

ก็มาเกิดแก๊สระเบิดนี่ขึ้น ภายในบ้านหลังนั้น ใช่ ภายในบ้านหลังนั้น
เพราะฉะนั้นเงินที่พอที่จะเก็บเอาไว้ได้บ้างเนี่ยนะครับส่วนตัวของพี่ตุ้ม
ก็เลยต้องมาเป็นค่ารักษาพยาบาล จนตอนหลังนี้เงินเริ่มส่งบ้านนี่ขาดไป
ค่ะ ก็อยู่ในช่วงบ้านทาวน์เฮาส์ที่อยู่เนี่ยนะครับ
ก็คืออยู่ในช่วงของขึ้นโรงขึ้นศาลอยู่นะครับเพราะว่าส่งไม่ไหวจริง
รายได้ช่วงนั้นล่ะครับเอาเงินที่ไหนมารักษาตัว

เงินจากปลดทหารปลดประจำการมาก็คือได้เงินมาแล้วก็เก็บสะสมเอาไว้

ก็มีอยู่เกือบสองหมื่นครับก็หมดเลยครับแล้วก็มาขายรถอีก
ทำไมถึงตัดสินใจขายรถ
ถ้าไม่ขายก็ไม่มีเงินรักษาแม่ครับ
คันนี้ก็เป็นน้ำพักน้ำแรงของพี่ตุ้มที่เก็บหอมรอมริบมาแล้วก็ซื้อไว้เพื่อที่ขายก๋วยเตี๋ยวเหรอครับเอาไว้ขาย
ขายหลายอย่างขายก๋วยเตี๋ยวขายยำขายอะไรคือทำกันทั้งครอบครัวทำหมด
แล้วก็เราจะเป็นรถที่เราต้องเอาไปซื้อของทุกวัน แต่ก็รู้อยู่แล้วว่าต้องขายเพราะเงินลูกก็น้อยไม่พอ
ค่าใช้จ่ายวันหนึ่งที่ต้องเดินไปมาโรงพยาบาลก็แทบจะหมดแล้ว
อาร์ตเนี่ยก็จะมีงาน

ลงพิมพ์ครับลงพิมพ์หนังสือพวกส่ง โรงเรียน

แต่ต้องบอกอย่างนี้นะว่าน้าอาร์ตเองก็มีภาระมีครอบครัวที่จะต้องดูแล
จริงแล้วเราไม่ได้อยู่บ้านหลังเดียวกันถูกไหมฮะก็คือ ไม่ไม่ไม่ครับอยู่กับ

แม่ก็มาเย็นผมเช่าห้องอยู่
ครับก็เจียดส่งลูกบ้างแต่ส่วนของพี่สาวคือ
ผมมีทองแล้วก็กู้จำนำทองให้เขาแล้วก็กู้เงินกู้อะไรมาอะไรอย่างนี้ครับ
ช่วยเขาตอนเขา จะป่วย

เป็นหนี้เขาก่อนให้พี่เรารอดออกมาก่อน

เพราะว่าเขาก็เลี้ยงผมมาให้เด็กส่งเสียเรียนมาอะไรอย่างนี้
ผมก็คิดว่าตอบแทนเขาแค่นี้น้อยไป
ผู้หญิงคนนี้ดีกับน้าอาร์ตยังไง

ส่วนลูกชายคนนี้นะครับส่วนน้องไนท์
ไนท์นี่ก็เรียนจบจบอะไรลูก

จบมสามแต่กำลังได้งาน

หนูไปสมัครงานนี่ตอนแม่ยังไม่เกิดอุบัติเหตุ

ได้งานมาแค่สองเดือนเองครับ
กำลังที่จะมีเงินเดือนแล้วที่จะเลี้ยงแม่ได้

พอแม่เกิดอุบัติเหตุปั๊บเห็นบอกไนท์ก็ต้องดู
ไม่ว่ากลางค่ำกลางคืนทำอะไรบ้างลูก
ก็เช็ดตัวให้ครับ ป้อน ข้าวเปลี่ยน ผ้าให้ ก็ เปลี่ยน เปลี่ยนกันกับ ยาย
คือจัดการทิ้งหมดเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้กับแม่โดยที่ไม่รังเกียจเลยสักนิดเดียว

แม่ป่วยอย่างนี้แล้วเรายังทำงานอยู่อะเริ่มระหองระแหงในงานนี่เป็นยังไงครับไหนเล่าให้พี่เอฟัง ก็คือว่าต้องกลับมาดูแม่ไงครับ
เป็นห่วงเขาป้อนข้าวเปลี่ยนเสื้อผ้า

ยายแกแบบทำไม่ไม่เรียบร้อยนะผม ใช่ครับเพราะว่าผมผมก็เป็นห่วงทั้งยายทั้งแม่เพราะนี่ยายแกหน้ามืดบ่อยด้วยอะไรด้วยครับ ไม่ไหวแล้ว

ช่วงเช้าพอไปทำงานแล้วเนี่ยอาจจะเข้างานสายอันนั้นก็หนึ่งประเด็นแล้วที่เจ้านายเริ่มเพ่งเล็งใช่ไหมครับ
แล้วพอไปทำงานเสร็จช่วงเที่ยงเป็นห่วงแม่

ก็เริ่มมีปัญหากันแล้ว จนในที่สุดอยู่ได้กี่เดือนลูก

เหมือนเขาหาคนมาทำแทนแล้วอะครับเหมือนเขารอเราไม่ไหวอย่างเงี้ยครับ

ลูกชายเขากำลังได้งานและตอนนี้เขาต้องโดนไล่ออก
รู้สึกผิดมากรู้สึกว่าตัวเองต้องเป็นภาระของคนอื่น
ทั้งที่เราเคยเป็นหัวหน้าครอบครัวเราเคยทำให้คนอื่น
แต่ว่าพอมาวันหนึ่งเราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้

คืองานเงินเดือนหมื่นกว่ามันหาที่ไหนไม่ได้
แล้วก็ต้องมาเป็นภาระกับทุกคนแล้วต้องมาทำให้ลูก
ต้องมีส่วนทำให้ลูกเดี๋ยวลูกจะต้องตกงาน

พี่คิดเลยนะ คิดว่าจะฟื้นมาเพื่ออะไร
ผมเข้าใจนะพี่ตุ้มจากคนที่เคยมี
จริงนะครับครอบครัวนี้ก็ถือว่าพอมีพอกินเลยล่ะ
แต่พอมามีเหตุการณ์แค่จะโทษว่ามันเป็นความประมาทได้ไหม
มันจะโทษว่าเป็นความประมาท ก็น่าจะได้
แล้วก็อุทาหรณ์วันนี้มันสอนให้พี่แบบ
ให้พี่จดจำทุกอย่างคือว่าจากที่พี่มีทุกอย่าง
แต่แค่ไม่ถึงไม่ถึงสองวินาทีพี่ต้องสูญเสียทุกอย่าง
มันก็เลยทำให้พี่คิดมากพี่กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้อีกเลย
สู้ต่อไปดีกว่าถึงแม้มันจะไม่มีอะไรอย่างนี้
ที่มาในเกมต่อชีวิตในวันนี้ครับ

แล้วก็ทุกข์ที่สุดปัญหาของเราในตอนนี้คืออะไรครับ

ถ้าเราได้ทุนไปต่อชีวิตในวันนี้ครับพี่ตุ้มจะเอาเงินตรงนี้ไปทำอะไรก่อน
หนึ่งรักษาตัวแล้วก็สองจะเป็นทุนค้าขายต่อไป
เพราะครอบครัวก็ค้าขายมาตั้งแต่ไหนแล้ว
คือพี่อยากเปิดร้านจิ้มจุ่มปลาเผาอยู่ตั้งนานแล้ว

เพราะว่าค้าขายมาตั้งแต่ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ตั้งแต่ส่งน้องเรียนมาก็ค้าขายกลางวัน
กลางวันขายของกลางคืนพี่ก็จะไปร้องเพลงเป็นอย่างนี้มา

หนึ่งจะรักษาตัวสองก็จะเปิดร้านเพื่อครอบครัว

ทีมงานทุกคนที่น้องที่ไปถ่ายมาก็บอกว่าเห็นใจครอบครัวพี่จริง
ช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันสี่ข้อ

นั่นหมายความว่าพี่ตุ้มจะได้รับเงินทุนไปต่อชีวิตหนึ่งล้านบาท

ผมเชื่อนะครับว่าพลังแห่งความรัก
แล้วก็พลังที่เรารวมตัวรวมใจกันในวันนี้
คงจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้เอาใจช่วยนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ เอาละครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวของพี่ตุ้มนะครับ
จากกรุงเทพมหานครอย่างที่บอกนะครับว่า
เกิดจากความประมาทเพียงชั่วเสี้ยววินาทีเดียวเท่านั้น
จากชีวิตของคนที่เป็นผู้นำครอบครัว
กลายมาเป็นผู้ที่ต้องถูกดูแลของคนในครอบครัวทั้งหมด
เรามาเอาใจช่วยครอบครัวของพี่ตุ้มจากกรุงเทพมหานครนะครับ
ในช่วงหน้ากับการตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
ถ้าตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อจะคว้าเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

โต๊ะเก้าอี้ที่ตั้งอยู่หน้าบ้านทาสีเป็นรูปดอกไม้ชนิดหนึ่ง
คือดอกอะไร คุ้นไหมครับ

พี่นั่งทุกวันแต่พี่ไม่เคยดูดอกเลย